เดตนิดนึงก็แล้วกันเชื่อว่าเราทั้งสามคน
และคุณผู้ชมเคยดูหนังจากวงอย่างแน่นอน
พระเอกคนนี้ต้องเคยผ่านหูผ่านตาค่ะ
พี่หนึ่งมาริสนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแฟนตกอกตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่แกเข้าโรงพยาบาลค่ะ

ต้นปีที่แล้วใช่ไหมเห็นข่าวนี้แล้วตกใจ

สาเหตุที่หยุดหายใจค่ะคือ
มันตอนนอนเนี่ยมันหยุดหายใจขณะนอนหลับ

เป็นสุขภาพภายในที่มันบางทีอธิบายไม่ได้จริง

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับ
นักแสดงหนุ่มที่เดินทางมาไหว้ขอพรทาเวสุวรรณ

ต้องใช้อุปกรณ์ที่ช่วยเป่าลมเข้าไป

ในช่วงที่เราหยุดหายใจขณะหลับ

มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ตามปกติค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยสมองขาดออกซิเจนเป็นยังไง

จะส่งผลให้ความจำมันเสื่อมด้วย

บางทีก็ได้หน้าบ้างแล้วก็ลืมหลังบ้างคนมันลืม
มีผลกระทบกับการจำบทละครเหมือนกัน
แต่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงท่านอื่นค่ะ

เพราะพี่จะทำการบ้านเรื่องท่องบทให้เยอะกว่าเดิมค่ะ

ทุกวันนี้ความจำก็ค่อนข้างลดลงประมาณหนึ่งแล้วครับ

แบบว่าเอ๊ะพระเอกชื่ออะไรนะ

ก็พยายามจะแบบว่าทำการบ้านเยอะ

เชื่อว่าก็เป็นกรรมของเราอย่างหนึ่งแหละที่เราคงเคยทำอะไรมา
มันก็จำเป็นที่บอกว่าอาจจะนี่คือสิ่งที่มันย้อนกลับมาทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ